ที่เรื่องราวชีวิตรักของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
คุณสิริพรอำไพพงศ์กับอดีตสามีคือคุณโก้

ค่ะ นะล่าสุดมีเพจเพจหนึ่งออกมาแฉเรื่องราวของอดีตสามี
อยู่กับลูกบุญธรรมอย่างมีความสุข
มาดูว่าเขาออกมาชี้แจงอย่างไร

ล่าสุดเพจเจ๊เผือกครับไปโพสต์ข้อความอัปเดตชีวิตของคุณสิริพรอำไพพงศ์
เขียนว่าหลังจากที่พี่นางตัดปัญหายอมแบ่งสมบัติให้โก้อดีตสามี
ซึ่งจริงแล้วพี่นางไม่จำเป็นต้องแบ่งให้ก็ได้
โดยโก้ได้รถได้บ้านในกรุงเทพพร้อมกับเงินสดในบัญชีอีกก้อนหนึ่ง
นี่ยังไม่รวมถึงกับที่รวมหัวกันโกงไปก่อนหน้านี้อีกนะ
นางดูมีความสุขขึ้นมากยังเดินสายทำบุญสลับกันกับการท่องเที่ยวไปตามใจฉัน
ส่วนโก้พอมีตังค์แล้วก็ไปถอยปอเช่สีม่วงมาใหม่หนึ่งคัน
แล้วก็ไปใช้ชีวิตไปมากับบ้านในกรุงเทพที่พี่นางยกให้
ก็อยู่ในบ้านหลังนี้กับอดีตลูกบุญธรรมของตัวเองอย่างมีความสุข
ซึ่งข้อความนี้นะคุณผู้ชมถูกแชร์ไปโอ้โหหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทีเดียวนะฮะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณสิริพรพี่นางเนี่ย
นะมี ปัญหากับอดีตสามี ว่าลูกบุญธรรมอะกับอดีตสามีอะ เออเหมือนมีเรื่องชู้สาวกันเธอบอกว่าเห็นเลยไปให้สัมภาษณ์รายการหนึ่ง เห็นเลยว่าอยู่ในห้องอะ เห็นเลยว่ากำลังเหมือนแบบเหมือนจูบกันอะ ไอ้ เพลง ต่างๆที่เขา ร้องออกมานี่ร้องมาจากชีวิตจริง อืมอ่า มีอะไรกันหรือเปล่า ใช่ พี่นางพูดเอง เออ เหมือนจะมีอะไรกัน something เออ
อดีตสามีกับลูกบุญธรรมออกมาปฏิเสธบอกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้

แบ่งมรดกทรัพย์สินเรื่องของสินสมรสอย่า ขาดจากกันไปอืม

อดีตสามีของคุณสิริพรคือคุณโก้สุชาติ

เรื่องราวที่เพจเขียนไม่เป็นความจริง

ข่าวมันจบไปแล้วไม่อยากพูดอีก
แล้ววอนว่าคนเขียนข่าวอย่ามาทำร้ายกันอีกเลย

พี่ไปซื้ออะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ถูกไหม

เอาข่าวไปลงแสดงคุณมาแอบส่องหน้าบ้านผมอะ

มันเป็นสิทธิของพี่และของในบ้านพี่อะค่ะ

พี่แจ๊คต่อสายตรงถามเลยไง ถามเลย
ก็คนไปเห็นไม่มีปอเช่จอดอยู่หน้าบ้าน

นี่ฮะในเฟซบุ๊กนะครับก็ยังโพสต์

ถ่ายรูปสวยงามตามสไตล์ของคนโสด

น้อมนำสู่ความสำเร็จทุกประการ
สาธุคิดดีทำดี

และอย่าลืมว่าเขาก็ถูกหวยบ่อยนะคุณสิริพร
คุณถูกทีนี่นะมองไม่เห็นหน้า

กลางเป็นพัดอย่างนี้นะนะครับ